คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ยิงผิดตัวที่จังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ
คือเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นที่สนามฟุตบอลแห่งหนึ่ง
เขากำลังมีการแข่งขันฟุตบอลกันอยู่นะคะ
คนร้ายเข้าไปตะโกนเรียกชื่อเลาะ
แต่คนชื่อล้อไม่รู้ใคร อ่า
ไม่ได้หันมาอานนท์หันมาค่ะปรากฏว่าคนร้าย
คิดว่าคนที่หันมาคือเลาะนะคะ
ยิงเข้าไปสามนัดตอนนี้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
สำหรับคนเจ็บล่าสุดจากการสอบสวนสอบปากคำของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
ตำรวจบอกว่า คนที่ถูกยิงเนี่ยคนเจ็บเนี่ย
เป็นเพื่อนกับอริของมือปืน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถของสนามฟุตบอลและตีอารีนา
ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านโคกเมาหมู่ที่เจ็ดตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะ
ซึ่งตรงนี้เป็นสนามฟุตบอลย่าเทียม
เกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชายอายุไม่เกินสิบหกปีค่ะ
ส่วนคนที่ถูกยิงคนเจ็บก็คือนายอานนท์แหมและนะคะ
อายุ สิบเก้า ปีเป็นสตาฟโค้ชที่นำทีมฟุตบอลมาร่วมแข่งขัน
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกโม่เข้าที่หน้าท้องด้านขวาหนึ่งนัด
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับการแข่งฟุตบอลในครั้งนี้นะคะ
แต่ว่ากลุ่มของคนเจ็บกับกลุ่มคู่อริเนี่ยเขามีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อน
โดยมีการท้าทายกันผ่านทางเฟซบุ๊ก
ตอนเกิดเหตุได้มาเจอกันโดยบังเอิญที่สนามฟุตบอลในการแข่งขัน
ก่อนที่จะคนร้ายชักปืนมายิงใส่กลุ่มคู่อริไปสามนัด
กระสุนไปถูกนายอานนท์เข้าที่หน้าท้องหนึ่งนัด
แต่เคราะห์ดีนะคะกระสุนเนี่ยไม่ถูกนักฟุตบอลคนอื่นหรือกองเชียร์คนอื่นแม้แต่น้อย
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจสพบางกล่ำนะคะได้มีการเชิญตัวเพื่อนคนเจ็บไปสอบสวนที่โรงพัก
ทราบว่าเป็นการยิงผิดตัวนะคะโดยนายอานนท์ที่ถูกยิงเนี่ยเป็นเพื่อนกับคนที่ไปมีเรื่อง
ขณะเกิดเหตุเขายืนอยู่ด้วยกันที่บริเวณลานจอดรถ
แต่นายอานนท์เนี่ยหันไปพอดีก็เลยถูกคนร้ายยิงใส่
สามนัดนะคะ เพื่อนผมที่รู้จักผมมันก็เชิญผมเข้าไปในกลุ่มมันแล้วก็มันนั่นด่าแม่ผม ครับ ครับ แล้ว ครับ อ่าแล้ววันนี้เรามาแข่งบอล ครับแล้วก็มามาเจอกันที่นี่แล้วผมก็เคลียร์ ไม่ มีการนัดกันไหมหรือว่าเจอหรือไม่ แข่งบอล
ทีนี้เขาเขาขอโทษเขาเขาปิดเขาขอโทษ แค่นั้นเลยแล้วก็เสร็จเรื่องเสร็จพอผมก็ว่าเออไม่ไม่อะไร
ตอนนี้ตำรวจสภบางกล่ำบอกว่ารู้แล้วนะคะว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายเรียกก่อนแล้วก็ออกหมายเรียกสองครั้ง
ไม่มาก็ต้องขอสารอนุมัติออกหมายจับต่อไปนะคะ